สวัสดี
สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะนะฮะ ใหม่ ละค่ะ วันนี้สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะวันครอบครัว วันครอบครัวด้
เราจะหยุดกันถึงวันที่เท่าไหร่ สิบหกพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ก็คือรถจะเข้ากรุงเทพก็พรุ่งนี้แล้วเนาะ

คนมาแล้ว หนีหนีและ นะฮะ
แล้วแต่ว่าเราก็ยังเที่ยวได้อยู่

ให้เย็นฉ่ำหันศาทั่วไทยกันเลยทีเดียวนะคะ

ใครที่ยังไม่ได้เที่ยววางแผน

ล่ะเราไปกระตุ้นเศรษฐกิจกันที่ชนบุรีหน่อย

ยาวไปยาวไปที่พัทยาวันไหลกันต่ออีก

ประแดงนี่ปิดท้ายเลย
เขาไม่หยุดเล่นกันจริงเนาะ ก็เรียกวันไหลด้วย

แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเสร็จจากสงการแล้ว

ไม่อีกสองอาทิตย์ อีกสองอาทิตย์นะฮะโอเค

วัดโพวัดอรุณนะคะวัดกัลยา

ไอคอนสยาม นี่อันนี้ก็ อืม

พิพิธภัณฑ์ล้านนาพิพิธภัณฑ์ล้านนา
อุ้ยลิ้นรัวนะฮะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอน
อุดรธานีนะคะยังมีอยู่ที่รานวัฒนธรรมมรดกโลกที่บ้านเชียงนะคะ
พอภาคใต้ก็ไปถนนดีบุกเลยที่ภูเก็ต
ถนนอันโด่งดังของภูเก็ตเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องวัฒนธรรม
ไปสัมผัสความงามแล้วก็อดีตที่ร่วมสมัยอันดีงามของประเทศไทยนะคะ
ต้อนรับปีวัฒนธรรมแห่งอาเซียนนี่
โอ้โห รางน้ำรางน้ำนครา
ก็เกษมสงกรานเลยในบรรยากาศงานวัดกลางกลางกรุง
รวบรวมหลากหลายกิจกรรมนะคะก็ไปไปไหว้พระนะคะ
มีการส่งน้ำพุทธรูปอายุกว่าสองร้อยปี
ก็อันเชิญมาจากวัดอภัยทายารามหรือว่าวัดมะกอก
แล้วก็ส่งพระประจำวันเกิดมีเรื่องนี้เรื่องบุญนะคะ
รับน้ำจากพุทธมนต์ของเก้าวัดหลวงจากนั้นก็ไปเล่นเกมเลย
มีเกมงานวัดผีสิงงานผีสิงสุดร้อน
มีละครลิงแล้วก็โชว์จากวงสุนทราภรณ์แล้วก็ศิลปินอีกมากมาย
ส่วนที่วัดสะเกดนั้นก็ไม่ต้องไม่ได้ไปคิวไปไหนไปวัดสะเกดเลยนะคะ

งานนี้เนี่ยก็จะได้ส่งน้ำต้นโพลังกาอายุ สองร้อยหก ปี
ส่งน้ำพระสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลานโพลังกาที่วัดสะเกตนะคะ
ต่อไปไปที่สยามสงกรานมิวสิกเฟสติวัล

สยามสกอร์มิวสิกว่าอยู่ที่โชว์ดีซี
แหล่งรวมชาวเกาหลีนี่เองนะฮะที่พระรามเก้า
ก็คือครั้งแรกเนี่ยคุณจะได้ผสมผสานความสนุกแบบไทย
เขาจัดแบบลงตัวเลยสี่วันสี่โซน
ไปตำส้มตำสไตล์คุณมีคงเดียวในโลกแน่นอน

ศิลปะป้องกันตัวอย่างมวยไทยและอื่นอีกมากมาย
รับรองว่าถูกปากถูกใจจะอยากเอากลับมากินที่บ้านอีกแน่นอน
อืมส่วนวันอีกห้า ห้าที่โหหิ้วที่บางกรวย
รวยสุขสุขที่กรุงเทพบางกรวยรวยสุข
บางกรวยปีนี้มาเว้ยเฮ้ยบ้านแม่

ก็เป็นที่เที่ยวเป็นของพวกอาร์ติเข้าไปทำรวมกันนะฮะ
จำลองวิถีชุมชนมากมายที่มีเสน่ห์เป็นสัญลักษณ์ของชาวบางกรวย
ขอพรปีใหม่ส่งน้ำพระลดน้ำดำหัว
แสดงความกระตันยูต่อผู้ใหญ่แล้วก็มีร้านค้ามีของกินมากมายเลย
แล้วก็ย้อนรอยชุมชนริมน้ำกว่าร้อยปีของบางกรวยเขาเนี่ยนะฮะ
มีไม่เคยกินส้มตำมะกรูดนะไปกิน
มะกรูดลอยแก้วสงสัยจะปลูกมะกรูดเป็นพืช

โดยปราดอาหารไทยแล้วก็เสวนาเรื่องทุเรียนเมืองนนท

มีไหมทุเรียนเมืองนนท์มี
ไม่เคยตกถึงมือใครเพราะว่าจองตั้งแต่เป็น

ที่เขานั่งที่มารายการเรา ยังเหลือ ใช่ไหม

เพราะว่าดินมันเหมาะกับปลูกส้มดินมันเป็นเค็ม

ส้มมันจะรสจัดเอาที่ที่หกนะคะไปที่ ผ้าขาวม้าเทศกาล
ผ้าขาวม้ากรุงเทพเอาไปสยาม ที่สยามที่สยาม ไม่แป้งไม่โป๊ไม่เปลือยไม่แอลกอฮอล์อุ้ย สยามใช่ไหม ป้ายอยู่อันเนี้ย อุ้ย ใส่ผ้าขาวม้า
ชาติอาเซียนไม่ใช่ไทยอย่างเดียวนะฮะอาเซียน
ด้วยนะคะร่วมส่งน้ำพระแล้วก็สนุกสนานไปกับการแสดงของศิลปินและ
ทันไหมเนี่ยไปกลางคืนมีไป
กรานเอาจริง ไม่ค่อยได้ออกไป มันดำอะ ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย ถ้าเราคิด

เกจากทั่วโลกเกจากทั่วเอเชีย
รวมที่ถนนศรีลมไม่รวมศรีลมพี่
เขาเป็นเฟสติเวิลพวกไวท์ปาร์ตี้
คนไทยทั้งหมดจับจุดตรงนี้ถูกนะแองจี้
คือเกย์เป็นพวกที่สเปนเงินแบบไม่ไม่มีวันจบ
ทำไมถึงต้องไปเช่าแบบที่เซ็นเทอร์เวิลด
จัดต้องต้องเขาบอกเกย์จะเป็นคนที่ชอบอะไรที่สะดวกสบาย
คือเช้ามาตื่นตื่นไปช้อปปิ้งรถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้

เปียกเปิกก็ไม่ ไม่ร้อนไม่ฝุ่น เปียกสู้ตายเธอเขาปิดข้างบนแบบเป็น festival หลายๆ
เป็นเป็น white party โอ้ ข้างบน ตรงที่เราไปจัดอีวง อีเวนต์อะไรคอนเสิร์ตอะ จัดเป็นสำหรับเกย์หมดเลยแล้ว ปิด หมดเลยพี่ เม ย์แล้วแต่ละคนหุ่นดีมันคือลาน ทำคอนเสิร์ตอะอืม ไม่เคย ไปเลยไง ไม่รู้ในเซ็นทรัล เวิลด์เนี่ยนะ
แล้วพี่รู้ไหมว่าบัตรไม่เคยเหลือถึงคนไทยบัตรใบหนึ่งคืนละเท่าไหร่รู้ป่ะห้าพันบาท
แล้วในระหว่างนี้เขาบอกโรงแรมทุกโรงแรมแถวราชประสงค์อะไรอย่างนี้
คือเกย์อย่างเดียวเลยเต็มหมดทุกที่ มาเที่ยวงานนี้ มาบุ๊กเพื่อมาเที่ยวงาน
แล้วต้องจองก่อนเขาจัดแค่ปีละครั้งเฉพาะช่วงสงการ ไฮโซ
สามวันนี้เหรอคะ เกย์จากก็พี่คิดดูว่าต่อวันอะ per head อะ
สมมุติเฉพาะค่าบัตรเข้างานไม่รวมดิ้งนะวันละห้าพันบาท

เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคนไทยบางคนที่แบบว่าเตรียมของรอรับโดยใคร
ทุกอย่างใครอยากจะรู้ว่าออนไลน์เป็นยังไงหรืออะไรอย่างนี้
ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเกย์ทั้งหมดน่ะจะรู้หมดเลยว่าพี่แม้กระทั่งเรือยอ
จะเป็นสำหรับเกย์อย่างเดียวคอนโดมิเนียมสำหรับเกย์อย่างเดียวเป็น
แบบธุรกิจสำหรับเกย์เกิดขึ้นมากมายเลยอะ

เขาเอาเฉพาะโอ้โห เฉพาะคนเข้าเลือกเลยเหรอ อ๋อ
เฉพาะก็มีโชว์น้ำผู้ปุ้มอะไร
คือถ้าสมมุติใครเก็บเขาบอกร้านอาหารเต็มทุกร้าน
เฉพาะงานเกย์ไหมของถ้าเป็นเกย์ไทยก็นู่นหนองคายปีนี้
ริมแม่น้ำโขงเธอแต่ถ้าสมมุติเกย์วันนี้เกย์แบบว่าเกย์แบบ
มารวมกันที่เขาบอกว่าเวลาที่เกย์พวกผู้ชายจะหาคนเลี้ยง
โหน่ากลัวจังเลย ตบปากค่ะหนู
ฉันไปทุกวัน คุณพี่ไปหรือเปล่า
ฉันเคยไปเธอคนผลักฉันทิ้งอย่างนี้เธอ คน ทำไมอะ

ใช่เขาหุ่นหุ่นดีมากคุณแม่ พี่เหมียว ตายแล้วมดดำ

ทิ้งค่ะอย่ามาใกล้เขาค่ะเขาไม่รู้จัก
พวกแบบเก้งกวางสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยสู้ตายมาก

เขามีการล่าดินเนอร์เขามีอะไรอย่างนี้เลยนะ

เป็นเรื่องเป็นราวเป็น แล้วก็เต้นกันเป็นเรื่องเป็นราวแบบ
เป็นคนไทยปีหนึ่งทำงานแค่วันเดียว

ไงผลักฉันด้วยเธอเตะฉัน ด้วยเธอเตะฉันไปไปเขาจะกินกันเองเนาะเธอเนาะเราก็ชอบไปดูไงเผื่อ เออ ถ้าคุณแม่หน้าชัดคิ้วชัดอะ เกินไปคุณแม่ต้องแบบเบาๆ soft ๆแต่งหน้าแบบละมุนแบบเน้นเน้นงานฉ่ำวันหลังฉัน จะเอา หล่อนไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว

ไม่แต่ต้องยอมรับว่าใครจะอะไรไม่รู้นะ
กรุงเทพที่สุดคือปีใหม่และสงการ

ในช่วงนี้บางคนก็ถามว่าเนี่ยช่วงหยุดยาวเนี่ย
คนส่วนใหญ่เขาก็จะกลับบ้านกลับช่อง

เพราะว่ามันคือสวรรค์จริง

ลองขับรถไปฝั่งทนสิกี่ชั่วโมงดีกว่า
แต่ทุกวันนี้คุณสามารถขับรถไปฝั่งทนเนี่ย
เป็นสถานที่สุดฮิปนะฮะที่อยู่แถวย่านคลองศาลคุณ
แล้วก็ถ้าช่วงรถไม่ติดเนี่ยมันแป๊บเดียวถึงเลย

หรือจะนั่งเรือมาลงที่ท่าน้ำคลองศาลก็ได้
เป็นแหล่งศูนย์รวมทั้งคาเฟ่ร้านอาหารอาร์ตแกโรรี

ถึงแม้จะตั้งอยู่ในเขตท่าน้ำคลองศาล

ต้นไม้ยังสวยอยู่เลยแล้วก็ไม่เป็นที่ไม่พลุกพ่านสามารถไปอ่านหนังสือ
ใช่แล้วหนังสือน่ารักมาก เป็นคาเฟ่ ถูกนะ

แต่แน่นอนเขาบอกว่าคนดวงของเราเนี่ยดวงของคนไทยเนี่ย
โอเคแหละบางคนบอกคนจีนอาจจะเปลี่ยนตุดจีน
เขาบอกเชื่อว่าเราไปเมืองร้อน
เพราะฉะนั้นดวงจะเปลี่ยนหลังวันที่สิบสี่เมษายน
วันนี้แหละคือดวงที่จะเปลี่ยนบางคนก็บอกว่าโอเคละ

เขาก็เลยจะมีการทำทัวร์ไหว้พระเก้าวัดคุณ

ช่วงนี้ที่ไม่มีรถอย่างนี้ขับรถจริง
มันก็บอกคนที่แบบไม่อยากเปียกหรอกคุณแม่เนาะอยากสวย
สวยไม่ต้องเปียกคือเขาคงไม่สาดน้ำกันอยู่แล้ว
ถูกนะ โหนั่งเรือไม่แน่นะ

เขาบอกว่าเป็นบรรยากาศวันสงการแนะนำให้ลองพกชุดไทยไปเปลี่ยนสิ
แล้วก็เดินถ่ายรูประหว่างที่อยู่ในพิพิธภัณ

เน้นความเป็นไทยมีบ้านทรงไทยสวย

พร้อมกับมีการสาธิตนะฮะสาวใหม่

แล้วก็มีไก๊เนี่ยพาเดินดูรอบบ้าน
จากนี้ยังจะมีผู้มาเยือนสัมผัสความเป็นไทย

มีข้าวแช่ไหมเนี่ยบ้านจิมทอมซันน่าจะมีข้าวแช่เหมือนกันนะ
มันไปถึงของกินเฉยเลยเนี่ย

กินด้วยเหรอกินเป็นเหรอ มีเขาเอามาให้

ซอยรางน้ำไม่อยากตัวเปียกแต่ก็ไม่อยากอยู่บ้านให้เบื่อ

แนะนำที่สถานที่ท่องเที่ยวสงการไม่เปียกที่หนึ่ง

แต่คุณจะอิ่มเอมกับบรรยากาศของเทศกาลสงการในแบบไทย
นักคาราขึ้นมานะเพื่อเอาใจคนเที่ยวสงการ
อีกที่หนึ่งปอดของกรุงเทพเราคิดถึงที่ไหน
บางน้ำพึ่งเออฝั่งบางน้ำพึ่งบางกระเจ้า บางกระเจ้า
เขาบอกว่าสำหรับสงการไม่เปียกแห่งสุดท้ายนะฮะ
ก็คือบางกระเจ้าเนี่ยซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่สีเขียว
ที่นับว่าใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ ห้ามสร้างตึกและโรงงานแล้ว

เปรียบเสมือนโอโซนคุณมันเป็นคือโอโซนขนาดใหญ่
ว่าที่จริงไปสูดอากาศก็คุ้มแล้วนะ
แล้วก็คุณไปเดินเล่นยามเช้าไปวิ่งสุด
แล้วก็สิ่งที่ฮิปที่สุดของการไปบางกระเจ้า

แต่ถ้าปั่นไม่แข็งแล้วมาโดนคนอื่นแซง

นี่นะว่าใหญ่แต่จริงไม่เป็นเล็กใช่ไหมใช่เล็ก

ที่ม้ามีที่อยู่ที่นั่น เป็นเป็นเป็น อ๋อเหรอ
บึงเพราะตรงนั้นมันเป็นแบบว่าอยู่เลนเออแล้วนางก็ลืม
ก็เราไปถ่ายเขาบอกว่าเนี่ยที่ม้าออนภา
พี่ม้าเออมีคนบอกฉันไว้เหมือนกัน

มันเป็นแบบบางกระเจ้ามันจะเป็นพื้นที่เลน
อันนี้อ่านแบบสั้นเล่าให้คุณผู้ชมฟัง

ชาวญี่ปุ่นอายุสามสิบปีเนี่ย
ในสิบยังเวอร์จิ้นนะคะมีการสำรวจออกมา
เขาบอกเลยว่ามีการสำรวจเรื่องอัตราการเกิดของประชากรญี่ปุ่น
จัดทำโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ดำเนินการสำรวจโดยนักวิจัยของมหาวิทยาลัยโตเกียว

ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็นำข้อมูลมาเปรียบเทียบ
กับประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศอื่นนะคะ
โดยชาวญี่ปุ่นมีแนวโน้มที่จะมีเพศสัมพันธ
ในช่วงที่อายุมากขึ้นไม่ได้มีตั้งแต่เด็ก

และประชากรช่วงวัยสามสิบปีนะคะ
ยังไม่มีประสบการณ์ทางเพศกับเพศตรงข้าม

เขาบอกว่าพบว่า สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของหญิงญี่ปุ่นนะคะ

แล้วก็ สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของชาย

สิบเอ็ดจุดเก้า แต่ของผู้ชายเป็น สิบสองจุดเจ็ด นะคะ

แต่ไม่รวมบริโภคเพศเดียวกันนางก็ไม่ว่าเนาะ
เขาไม่ได้พูด เขาไม่ได้สำรวจเขาไม่ได้สำรวจ ก็ส่วนใหญ่นะเขาอาจจะกินบริโภคจริง
แต่นี่แม้กระทั่งอายุ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า ปี
ผู้หญิงไม่มีประสบการณ์ทางเพศกับเพศตรงข้ามนะคะ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนฝ่ายชายอยู่ที่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าอีก

นี่เขาหมายถึงเพศสัมพันธ์ไม่ได้แปลว่าต้องผู้หญิงหรือผู้ชาย แม่อยู่เองหนูไม่อยู่หรอกคุณแม่ เพราะหนู ทำไมอะ

เนี่ยมันคนละเรื่องกันนะลูก อืม อุ้ย ว่าถึงก่อน
อย่ายอม จริงเวอร์จิ้งก็หากินไม่ได้
มันคนละเรื่องกันนะ คุณแม่หนูก็เถียงคุณแม่
ปาก เอาคุณผู้ชมไป
เขาบอกว่าสงกรานเราจะไม่มีการหยุดพัก
คนจะรวยเนี่ยยังไงก็ต้องเอาให้ได้ค่ะ
อดไม่ได้ต้องนำข่าวแปลกมาเสนอค่ะ

งวดนี้จริงเขาบอกให้ไปดูที่จังหวัดอะไรบ้าง

ใช่ไหมคะอีทรงอีสานก็ไปอยู่แล้ว
สิริพรแล้วเขาบอกเดี๋ยวนี้คนไปขอหวยที่พี่นางสิริ
พี่นางถูกทุกงวดอะไปเอาเลขจากไหน

เขาบอก แต่เขาบอกใครไม่ได้ ก็เขาไง
เขาบอกมาตรงๆแล้ว หูเพี้ยนสามหนึ่งสามแล้วเนี่ย ถามสิแต่หนูไปแปล พูดมาเขาพูดว่า ตรง

สองหนึ่งมั้งสองกับสาม ก็เลยไม่ถูกแต่คนอื่นเขาถูกกันหมดทั้งสตูอะ

มดดำคือนางก็พูด สามหนึ่ง

ใส่ไข่เลยเนาะ ใช่ คนก็ด่าคุณแม่หมดไง ด่าว่ายังไง เคลื่อนไปตัวหนึ่ง
เป็นสองหนึ่งเหมือนกัน เขาพูดว่าเป็นอะไร
เธอก็ไม่ได้ซื้ออยู่ดี เขาบอกสามหนึ่งคุณแม่บอกแล้วคุณแม่บอกในรายการ แต่เขาบอกว่าที่ชลบุรีตอนนี้ก็มีคนแบบไปไปดูที่ที่ถังน้ำมนต์เว้ย
ฉันก็แปลผิดอีกฉันก็ไม่เชื่อ

มันมีข่าวปลอมด้วยจริงมันออกอะไร

เราก็เห็นเป็นหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยตายแล้วเจ็ดเจ็ดหกหรือ

ฉันเสือกไปซื้อหนึ่งหกอะไรอย่างเงี้หนึ่งหกเจ็ดมันก็เลยไม่ออก
แต่เขาบอกที่นี่คนถูกกันเยอะแยะเลยวัดอะไรวัดอะไร

แล้วคุณแม่ไปรู้เอาน้ำมงน้ำมนต์เข้ามาแต่ไม่รู้

เหมือนคุณไอ้นางสิริพรถ้าจะเจอนางนะ
เออรู้มันจะต้องตั้งใจฟังไม่ต้องไปกลับของนาง

นางพูดตรงนางพูดตรงพี่
แล้วทุกครั้งที่เจอนางนางก็บอกอย่างนี้ทุกครั้ง

ต้องไปสร้างไปสร้างวัดกับนางแค่นั้นเอง

หนูบอก ผิด อ๋อก็เขามาบอกพี่มดว่าบอกให้พวกหนูผิดหมด เลย
คือแบบก็ทีมงานเขาซื้อหมดเลยไง

แล้วพี่มดก็บอกนะทุกคนก็จดตามซื้อกันหมด
ปรากฏว่าคือแบบเฉียดไปหนึ่งตัว

ซึ่งออกสามตัวเลยนะเธอเนาะสิริพรพูดเนาะ

หลังจากที่มีสาวโรงงานผลิตชุดชั้นในเนี่ย
ยี่ห้อดังจากกรุงเทพมหานครเนี่ยโอ้โหอันนี้หนักสุดคุณ
นำแตรวนบันเลงเพลงพร้อมร่วมรำวงถวาย
หลวงพ่อสมเด็จทันใจ
ก้าวหน้าเก้ารอบอีกเก้ารอบนี่คุณดู

รวมทั้งชาวบ้านจากสุพรรณบุรีแล้วก็ที่ใกล้เคียง
เดินทางมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสายเนี่ย
คือคุณบุภาณวาระอายุสี่สิบเก้าปี
อยู่บ้านเลขที่ห้าสิบห้าเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครเนี่ย
นางเป็นหัวหน้าคณะสาวโรงงาน
ก็นำแตรวงลำวงมาถวายแก่บนกล่าวว่า
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ตนได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรที่แม่ตะเคียน

จากนั้นก็ไปไหว้พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเธอนะฮะ
หากถูกหวยจะนำแตรวงมาบันเลง
แล้วก็จะนำนางรำมาถวายแก้บนด้วย
จากนั้นผลออกรางวัลทำให้ ในโรงงาน
ถูกหวยเกือบทั้งโรงงานเลยค่ะ

เกือบทั้งโรงงานเลยเฮสนั่นกันทั้งโรงงานนี่ไง

วันนี้นางก็เลยรวมตัวสาวโรงงานกว่าสามสิบคนเนี่ย
นัดกันใส่เสื้อสีชมพูเพราะว่าแม่ตะเคียนเนี่ยเขาบอกโอเค

พากันเหมารถเลยนะคะเจ้าคุณขา
แก้บนพร้อมจัดผ้าปลามาทอดผ้าปลา

เจ้าพ่อขุนช้างแล้วก็แม่ตะเคียนทองเนี่ย

ถ้าโชคนะถ้าได้โชคเนี่ยจะหอมแก้มถวายด้วย
นี่นางก็เลยไปหอมแก้มใหญ่เลย
วันนี้เลยจะต้องหอมแก้มพ่อขุนช้างตามที่บอกกัน
นอกจากนี้ยังมีคณะของคุณสมนึก

เวลาเขาขอเลขนี้ก็แล้วแต่เขาแบบจะไปกึกกะทิเออไปไปไปไปกระซิบ
กระซิบบอกเออนี่พ่อขุนช้างพ่อขุนช้างชอบผู้หญิงอะ
เขาบอกเชื่ออย่างนั้นเจ้าพ่อขุนช้างชอบผู้หญิง
บอกถ้าได้รับโชคจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเนี่ย
จะนำหนังตะลุงมาแก้บนก็มีนะ

รวมถึงมีผู้นำหุ่นปั้นนางพิมพิราลัย
บอกบางทีตอนนั้นตามตำนานขุนช้างขุนแผง

คราวนี้ถ้าถูกหวยก็เลยปั้นหุ่นพิมพิลาลัยมาไว้ใกล้ขุนช้างก็มี
มันนานาจิตตัง แล้วก็นี่ไงเห็นไหมล่ะหุ่นพิมพิลาไล ก็เลยบอกเอาละ คิดได้เนาะ เอาสิ
คุณช้างอกหักมาจากพิมพิลาลัยเยอะที่เราเรียนหนังสือกันมา
คราวนี้เขาก็เลยเชื่อว่าถ้าสมมุติมาขอหวยที่ขุนช้างนอกจากไล่ลำแล้วนะ
แม่เอาพิมพิราลัยมาให้ขุนช้างกินเลยดีกว่า
นี่ลำกันให้ดูใหญ่เลยเห็นไหมฮะ
แต่ต้องใส่เสื้อสีชมพูใช่ไหมแองจี้ เวลาไปขอนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ ตอน นี่ฟ้อนฟ้อนฟ้อน คนก็ไปกันเหมารถไปกับแม่ตอนนี้
เนี่ยเหรอนางไปกันเยอะแยะเนอะ จังหวัดอะไรนะ
โอ้โฮมัดแต่ที่นี่ก็เป็นแบบซื้อเยอะอะไรแบบนี้โอ้โฮ
คุณช้างเป็นคนสุพรรณทำไมจะดูหนังตะลุงอะ
ไม่หมายถึงว่าเขาเป็นคนใต้มาขอขุนช้าง

ไม่มีเหรอคะ ไม่มี ให้ไปขอแต่ ให้ไปขอเองที่วัดไง
ไปทันไหมล่ะวันนี้ วันนี้ทันอยู่สุขุมวิทสิบห้าไง
นี้ เออได้ได้ได้ พรุ่งนี้ไปแต่เช้า พรุ่งนี้ ไปเลยคุณผู้ชมแต่เช้า

ขอที่นี่เลยพรุ่งนี้คุณผู้ชมแห่กันไปแน่นอนนะที่วัดนะพรุ่งนี้เช้า

ให้แฟนคลับที่สุพรรณ นอนรอ
ของฉันฉันก็มีของฉันฉันก็มีของฉันเดี๋ยวก่อนรอข่าวฉันก่อน แต่จริงๆต้องบอกว่าช่วงนี้อย่างที่แองจี้

คนก็ไปนี่เลยค่ะคำชโนธเกาะคำชโนธไปขอปู่ศรีสุโธก็หวังว่าจะได้เลข
เด็ดอะไรกันนะคะยิ่งช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงวันหยุด

ทางมากราบไหว้จนแน่นเกาะเลยทั้งภายในแล้วก็ด้านด้านลานหน้า
อย่าให้หนูรู้นะพี่เหมียวไปนะพรุ่งนี้

ไม่เกินสองสามวันก็น่าจะเปิดให้ท่องเที่ยวได้เข้าไป
สำหรับจุดบวงสวงก็มีนักท่องเที่ยวนำเครื่องไหว้
เครื่องบูชามาทำพิธีบวงสวงกันอย่างหนาแน่นเลย
ซึ่งก็ถือว่ามีการทำพิธีอะนะคะ แล้วก็เรียกว่าคำวรรษาเอ๊ะ

พ่อจ้ำพ่อจ้ำชวการคำวรรษาก็บอกว่า
เมื่อวานนี้เป็นวันมหามงคลของเกาะคำชโนธ

เพื่อประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
พอช่วงบ่ายก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามากราบไหว้ปู่และย่าตามปกติ
นอกจากนี้ในพิธีก็ยังมีการทำขันน้ำมนต์นะคะ
คอหวยก็ยังส่องเลขเด็ดในขันน้ำมนต์หน้าเกาะในวันสำคัญ
บอกว่าส่องเลขเมื่อกี้นี้ที่มีขันขึ้นมาพี่เหมียวบอกเลขชัดมาก
เขาบอกว่าเลขแปดเด่นมากเลยเด่นที่สุดเลย
อีกตัวไม่ชัดเป็นตัวเลขหกหรือว่าเป็นเก้า
คอหวยก็มาตีเป็นเลขเด็ดแปดหกหรือเปล่าแปดเก้าหรือเปล่า
เนี่ยตามสายตาของคนแต่ละคนเลขอะไรเลขหก หนึ่งหกแปดหนึ่งห้าแปด

แม่ที่บ้านหนึ่ง หนึ่งหกแปดหนึ่งเลยนะครับแม่ หรือศูนย์ศูนย์ หนึ่งห้าแปด
นะคะแม่ได้ยินแล้วนะคะห้ามซื้อนะคะเขาไม่ออกเลย
พี่มดดำค่ะเจ็ดแปดงวดที่แม่ตามไม่ถูกสักงวดเลยค่ะ หนึ่งห้าแปด
ให้หลบไปเลขอื่นนะคะ ห้าหนึ่งแปดแองจี้
ไหนเลขห้า คุณแม่รู้ไหมตอนนี้ชาวบ้านหมดศรัทธาคุณแม่เยอะนะ
จริงเหรอ ไม่ถูกเลยอะ พอคุณแม่พูดสามสี่งวดไม่ถูกไม่เข้าเลยนะ

คุณแม่ เออรักษาศีลปราศจากความแบบโมโหร้าย
ต้องมีจิตใจเอ็นดูเนี่ย

เมตตาขึ้นจิตใจฉันจะดีขึ้นถ้าไม่ต้องมาเจอตรงหน้าหนังหน้าอย่างหล่อนนี่ไงอีบ้า
แต่หลายครั้งแล้วนะคะ เรื่องเด็กคลอดในรถเนี่ย อันนี้ถูก
เมื่อวันที่สี่เมษาเมื่อตอนต้นเดือนเนี่ย
เขาก็บอกว่าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาได้รับแจ้งเหตุว่ามีสาวคลอดลูกบนรถที่สายเก้ากิโล
ถนนสายเก้าใกล้ทางรถไฟขาเข้าที่พื้นที่หมู่หกนะฮะ
นี่ไม่ใช่แล้วไปถึงที่เกิดเหตุพบอันนี้เลยเข้ารถเก่งไปเลย
หมายเลขทะเบียน สามสามศูนย์สาม นะฮะ สามสามศูนย์สาม ชลบุรีจอดอยู่
เป็นผู้หญิงอายุสิบเจ็ดเองนะคะคลอดลูกมาแล้วเป็นทารกเพศชาย

ชายนี่ต้องบวกหนึ่งไม่ใช่เหรอเธอ
พ่ออายุยี่สิบแม่อายุสิบเจ็ดยืนเฝ้าอยู่ข้าง
เจ้าหน้าที่ก็ให้ความช่วยเหลือแล้วก็นำตัวไปรักษาต่อ

เด็กผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชาย อ๋อนี่ไงที่พี่บอก
วันที่สิบเจ็ดคือวันมลืนนี้นะฮะแต่ว่าคลอดออกมาซะก่อนในวันที่สี่
แต่พอเกิดอาการปวดท้องก็ขึ้นรถไปไปโรงพยาบาลไปถึงแค่นี้เอง
ออกมาจากบ้านไม่กี่กิโลคลอดปุ๊ดออกมาเลยนะฮะ
พี่บอกต้องบวกหนึ่งไงก็เป็นสามสามศูนย์สี่

พูดถึงดาราที่ถูกหวยบ่อยเนี่ยคิดถึงใคร

พี่นางแล้วก็พี่ไก่สมพล

แต่คนนั้นลูกคอยเก้าชั้นน่ะใครนะ

บอยนายเอ็นก็ให้ถูกหวยบ่อยเหรอ

เขาวันเอง อย่าผิดช่องอย่าผิดช่อง อะโอเคจะกลับมากัน
มาบอกว่าใครบ้าง ค่ะ

เราลองคิดดูตั้งแต่เด็กจนโตเรื่องหวยมันเป็น

มันเป็นจิตวิทยาความหวังแห่งชาติว่ะ
เราซื้อแต่ลอตเตอรี่เราไม่เคยทำอะไรใต้ดินเลย

แล้วถามจริงว่าไอ้คนที่ถูกหวยเราก็รู้สึกชื่นชมกับเขา

แต่จริงๆมัน ที่จะมี ที่มาว่าโอ้โหคนนั้นผีบางที

พ่อแม่ตายไปแล้วกลับมาบอกให้ถูกหวยก็มีเยอะ

ส่วนใหญ่จะต้องแบบว่าอุ้ยคันไม้คันมือ

แล้วก็ปลอมว่าถูกหวยบ่อยก็เยอะ
ล้านหลุดบ่อยก็เยอะประเทศไทยรวมกันแล้วเนี่ย
จริงไหมล่ะเอาลองรวบรวมเรื่องหวย ถูก คดีหวยเยอะมาก
คดีของครูปีชาเป็นคดีที่เรายังเชื่อว่า
ใครเล่ายังไงเรตติ้งก็ยังสูงอะ
ครูปีชาถูกมากถูกน้อยสามสิบใบก็ซื้อทีนึง
คิดดูว่าปุ๊กโกะมันซื้อทีละหกสิบเจ็ดสิบใบพี่
แต่มันสารภาพแล้วว่าเวลามันไม่ถูกมันไม่ถูก

คุณแม่ดูสิเขามีเงินมาจ่ายให้เราได้แบบสามสิบล้าน

งวดหนึ่งเขาได้กำไรหลายพันล้านเธอ
ออกมาร้อยเล่มมีสิทธิ์จะไม่ถูกเลยที่เราซื้อ

มันจะต้องถูกบ้างสิว่ามีสิทธิ์ไม่ถูกเลยก็มี

คำว่าสำล้อถูกหวยไง
มันยังอยู่ติดในหัวเราเลย

ดูแบบยังไงก็ไม่ตายเป็นละครคลาสสิก
จริงยังไงคนก็ซื้อไงคนก็ยังเสพ
ก็ถือว่าทุกวันนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่เยอะมากคุณแม่
เพราะถ้าบอกว่ามันเป็นอบายมุกต้องหยุดทำลอตเตอรี่
ไม่ได้สิ เพราะว่าเงิน แล้วฉันจะได้เลิก
พี่เหมียวเขาอยู่ในวงจรนี้เหมือนกันค่ะทุกงวด
เพราะหวยเนี่ยเป็นแบบว่ามันสร้างธุรกิจอะไรหลายอย่างให้กับคน

อยู่ดีนอนอยู่แล้วอยากจะออกจากบ้านไปซื้อหวยอย่างนี้

เขาบอกว่าถ้าสมมุติเดินไปแล้วมีคนยืดแบบ

แต่เดี๋ยวนี้ไปไหนก็ขยันขยอกันหมดทุกคน

เอาอย่างนี้ถ้าสมมุติจะพูดถึงการเสี่ยงโชคเนี่ย

แม้กระทั่งดาราศิลปินกันเองเนี่ย
ก็ยังเป็นคอหวยเช่นกันเนี่ย
เราพูดถึงพี่นางสิริพรนี่ก็อันดับหนึ่งแล้ว

หรืองวดล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมาเอาฮือฮา
เพราะว่าคุณแม่ของนักร้องลูกทุ่งสาวเนี่ย

เพิ่งไปให้หวยมาแม่นมาก
แต่ฉันบอกว่าตอนนี้คนที่พอกับพี่นางสิริพรคือใครรู้ไหม

ทุกครั้งถ้าพี่เต่างอยเนี่ย

เขาจะต้องมีงานแบบว่าคนไปแก้บนเตางอย
ก็จะต้องจ้างนางไปร้องเพลงเตางอยให้เตางอยฟัง

เพราะนางลงทุนเองแล้วนางก็ยอดวิวได้เป็นร้อยล้าน
งงเราก็เชื่อเมื่อก่อนเราก็ชอบเล่าเรื่องเต่างอยนะ

ตั้งแต่ไม่มีรูปอะจนก็เป็นรูปปั้นอันเบอร์เร่งจนแบบ

ไม่ได้ดังแล้วนะเขาบอกว่าตอนนั้นนางก็ไม่ได้ดังแล้วอยู่ดีนางไปเต่าเต่างอยแล้วก็แต่
เตางอยแล้วนางก็ไปถ่ายมิวสิกหน้าเตางอยหลังจากนั้นเฉพาะที่นางรับ

คือเจมส์มาเหรอฮะไปเกณฑ์ทหารวันหวยออก
แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็บอกว่าเออแจ็คจิลก็เกี่ยวไปเหมือนกัน
แจ็คจิลก็มีหกเจ็ดห้าสองเลยเขามีเลี้ยงกุมารทองไง สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดก็จะหมดตัว เขาเลี้ยงกุมาร

ขยันขยันขยันด้วยคุณผู้ชมนะมันจะได้มาคู่กัน
เอ้าแต่งตัวไปเล่นน้ำสงกรานวันนี้สิบห้าเผื่อบางที่ยังวันไหลก็ตามกันไปเที่ยวต่อนะคะ
มีเสื้อผ้าสำหรับการที่จะออกไปเล่นน้ำสงกรานต์แบบว่าเจ๋งๆมาฝากว่าใครอยากจะออกไปข้างนอกแบบว่า
โดดเด่นนิดนึงอันดับแรกเลยตอนนี้เสื้อผ้าสีนีออนมาแรงมากค่ะ
ตอนนี้เลยนะสีสะท้อนแสงมาแรงมากปีนี้ ช่วงนี้ก็ต้องใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ไปนะคะออกไปข้างนอก
หรือจะเป็นแฟชั่นแบบผ้ามัดย้อมก็พร้อมออกไปสาดเหมือนกัน
นีออนอยู่นะ ไม่ชมไม่ชม อย่างนี้ยังนีออนอยู่สีอย่างเงี้ย สีเหลืองสีส้มนีออนสีชมพูนีออนอะไรประมาณนี้ใช่
ถูกต้องช่วงนี้กำลังฮิตมาก ไปแบรนด์ไหนใหญ่
นี่ก็มีทั้งนั้นเลยค่ะตอนนี้ อันนี้มัดย้อมแล้วอันนี้มัดย้อม
อย่างนี้นะคะกางเกงยิงขาสั้นสุดเปรี้ยว
อันนี้ก็คือมีทุกปีกางเกงยีนนี่ยังครองอยู่
ต้องเป็นไอ้วุ้นใส่จริงเนาะ

ขาสวยนะแล้วเขาใส่พอดีเป๊ะเลย
วุ้นใส่กระโปรงสวยยาวก็ไม่สวยต้องใส่กระโปรง
ใช่ไหม ไม่แล้วเขาเป็นคนใส่สั้นแล้วดูไม่ค่อยโป๊ ดูไม่โป๊ใช่พี่วุ้นใส่แล้วเป็นอย่างนั้นอืมอ้าวอีกอันนึงจ้ำสูตรขาสั้นเพิ่มความน่ารักเข้าไปอีกสักนิดนึงใส่จ้ำสูตรเลยค่ะ ปวดฉี่

กล้าใส่อย่างนี้ไหม มีกางเกง พี่เมย์ใส่ พี่เมย์ใส่นีออน เราไม่ค่อยใส่กางเกงขาสั้น มาดูกางเกงขายาวงั้นมาดูกางเกงขายาวบ้างกางเกงขายาว

อันนี้เกาหลีชอบนี่เกาหลีกำลังมาแบบนี้
ซึ่งจะตัวใหญ่หน่อยแต่ข้างล่างนี้ต้องฟิต

แต่เข้าใจตอนนี้เมืองไทย เมืองไทยร้อน ใส่เข้าไปเถอะ นี่ไงหกถึงสิบจะยกอะไรแล้ว หมดเลยแหม

ช่วงหน้าอยากเล่าให้ฟังเรื่องนี้มาก
แคปชั่นสำหรับสงกรานเวลาจะหาแคปชั่นโพสต์ข้อความต่างๆช่วงเทศกาล
พี่มันต้องจ๊าบเท่านั้นนะถึงจะสนุกอะ
ไม่ได้ยินคำนี้นานแล้วนะจ๊าบ น้องชอบมาก

สำหรับแคปชั่นสงกรานสาดได้แต่อย่าเทนะ
บอกต้อนรับเดือนเมษากับเทศกาลปีใหม่ไทยอย่างนี้นะคะ
แคปชั่นต้องโดนและเด็ดเอาไว้โพสต์
เรียกว่าสาดน้ำไปถ่ายรูปไปก็ต้องมีแคปชั่นเด็ดด้วย
มีหลายอันอยากจะให้คุณผู้ชมได้แบบได้ฟังจริงเลยนะ
เวลาเราไปเที่ยวกับเพื่อนเนาะ

ไม่บางทีเวลาเราโพสต์ไปเราก็จะอ่านน่ารักก็เป็น
รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ รดน้ำน้องไหมน้องให้รดทั้งตัว อืม
มีอย่างนี้สงกรานนี้จะไปแบบเซอร์เซอร์เซอร์แค่ถาดสาดแค่ทะ

มีใจก็สาดมาถ้าเข้าตาเดี๋ยวสาดไปอย่างนี้
สาดได้แต่อย่าเทนะอันนี้อาจจะเป็นคำยอดฮิตนะ
สั้นดูเข้าใจดีศาสตร์ได้แต่อย่าเทนะ
ไม่กล้าสาดไปโดนตัวเพราะกลัวพาดไปโดนใจ
ไอ้ที่พิมพ์พิมพ์อยู่เนี่ยออกไปเล่นหรือยังเนี่ย
โสดจริงอันนี้ยอมรับ
สงกรานว่างนะครับรับไปเป็นแฟนไหม

คุณแม่จดไว้จดไว้จดไว้อย่าน้องควรมีเจ้าของแบบพี่นะ
อย่างน้องอย่างน้องควรมีเจ้าของแบบพี่นะ
ที่คอผมแดงเขาสาดน้ำแรงผมหลบไม่ทัน
สงกรานก็ผ่านไปแล้วเมื่อไหร่คนมีใจจะผ่านมา
ตัวก็แห้งคนปะแป้งก็ไม่มี
สงกรานก็เข้าใจอยู่แต่สงสารหนูไม่มีคู่บ้างเถอะ
สาดน้ำมันเชยสาดตังค์มาเลย
ช่วงนี้กำลังชอบอันนี้อันนี้ชอบมากจดเลยจดเลย ชอบมาก

อยากโดนเปย์แต่ไม่อยากโดนทิ้ง
สงกรานยังว่างอยากมีคนข้างทักแชทมา
สงกรานก็ต้องเปียกแต่ถ้าเธอไม่รังเกียจ

ปะแป้งเธอไม่ได้ขอแปะไลน์ไอดีดีกว่าไหมอย่างนี้
สาดน้ำใส่ใครไม่เท่าสาดใจเธอมา

เอาวันไหนเหรอ พี่เดี๋ยวลองคิดสักนิดนึงให้คุณผู้ชมได้เป็นแฮชแท็ก
เผื่อไปเจอพี่เหมียวในงานสงกรานต์พี่มดอะไรอย่างเงี้ย พี่เหมียวให้พี่เหมียวคิดก่อน สัตว์มาสัตว์
ไปไม่โกง อุ้ย โอ้โห นี่ไง ก็นี่เขาเล่นกันไงไม่โกง
แรงมาแรงไปไม่โกนเขาชอบพูด โอเคเข้าใจได้ไปไปต่อที่ของ

สงกรานปีนี้วิทย์น้ำกับใคร
ก็ไม่เท่ากับวิจูนะ เอาปะ ก่อนวันสงกรานต์ขอก้าวลงจากคานก่อนได้ไหม ถึงตัวจะเปียกแต่ใจยังเรียกร้องหาแต่เธอ ไม่ ไหว
สาดน้ำมาโดนทุกปีแต่สาดใจดียังไม่เคยโดน
สงกรานปีนี้มีสะพ้ายดี

ศาสตร์ไม่ดีระวังเขย่งนะ
โอ้โห ทุกคนเงียบกริบ เงียบกริบ กริบ

ไม่ต้องเทศกาลอะไรน้ำเนอะไม่ต้อง

แสงและสีเปลี่ยนผีให้เป็นคน

เปิดเปิดตัวคบสาวนอกวงการ

เจมส์จิหล่อมากเดี๋ยวนี้เนาะหุ่นเป๊ะไปหมดเลย
ชื่อโฟมโอ้ใช่นางเล่นนางแข่งกัน

กับใครแบบจะต้องมีซิกแพคให้ได้

ที่แบบดาราทั้งหมดต้องไปเล่นกันที่นั่นหมดเลยอะ

แต่ตอนนี้เจมส์ก็ได้ออกมาร่วมพูดคุยในรายการสามแซ่บนั่นแหละ
กับคุณใหม่เจริญปุระเรื่องกงกรรมใช่ไหม
แล้วก็มีเบลล่ารานีเด่นคุณงามเนธนะ
งานนี้ก็ไม่พ้นที่จะถูกถามเรื่องความรักว่ายังดีอยู่ไหม
บอกว่าก่อนจะได้ตอบคำถามเนี่ยหนุ่มเจมส์จิ
ก็เจอพิธีกรคุณกะละแมเนี่ยแซวให้เขาว่า

ปกรณ์มาโป๊ะแตกกลางรายการสามแซ่บนี้หรือเปล่า
เขาบอกว่าเจมส์จิเลยรีบตอบว่าทันทีว่า
ด้วยความว่าก็เนี่ยแหละแทบอยากจะเลิกคบเป็นเพื่อนแล้ว
ก่อนจะย้ำความสัมพันธ์กับแฟนตอนนี้ก็ยังปกติราบรื่นไม่มีอะไรหรอก
ดีแล้วนี่เขาไปแกเขาหุ่นดีน่า

พวกกลุ่มนี้ เหลือแต่ไอ้เกรทฉันนี่แหละเมื่อไหร่จะมี ดีดี

บางทีมันก็ผอมมาชุดเหี่ยวเลยชุดตำรวจตัดพอดีตัวชุดเหี่ยว
พออีกสองวันอ้าวมีห่วงยางอะไรของมันเนี่ย
แต่ว่าเกรทเป็นคนที่ออกกำลัง

เจมส์จิเล่นก็คุมอาหารเล่นแบบจริง มันอยู่ที่ บอยเนี่ยแก๊งเนี้ยแต่ยกเว้นไอ้เป๊กมั้งรู้สึก อีเป๊กอีเป๊กไปไปไปไปไปไปแอบถ่ายรูปแล้วก็กลับ อีนี่ คนเดียว พี่ เป๊กเขาอยู่ในแก๊ง

เขาเป็นคนเดียวที่แต่งงานนะเขาก็ไม่ซีเรียสแล้ว
ก็ตรงข้ามกับพี่ต้อยอายุหกสิบกว่ายังแบบเป๊ะอยู่เลย
พี่ต้อยเบิร์นทุกวันวัดแคลอรี่ทุกวันกิน

มาดูเรื่องนี้นะคะสองเสน่หาที่มีข่าวว่า

เบลล่าใช่ไหมเคนถอนตัวถอนตัวกันหมดเลย
ตอนนี้ได้แล้วเป็น
เป็นละครของพี่เจ็ดนัทพงศ์เหมือนสิทธิเวชนะคะ

แล้วก็เจมมาอย่าเอ๊ะ
ชื่อนี้คุ้นน่ะเหมือนเมื่อก่อนอยู่คู่กัน
นั่นแน่ เอาแล้วยังไงอะ เขาแยกย้ายกันไปแล้ว
อดีตหวานใจของพี่เจษนั่นเองแล้วตอนนี้คุณคิม
เป็นแฟนพี่หมากใช่ไหมคุณเจสก็มีแฟนแล้วนะ
ไปแล้วด้วยสองเสน่หาเนี่ยนางเอกเป็นสองตัวสอง character เขาก็ตามหานี่นะฮะ ตามหา ตามหา คน ที่หน้าเหมือน คิมเนี่ย มันต้องมี คนที่ คิดว่าตัวเองเหมือนแหละ เพราะว่าเขาจะเอาไป เอาไปถ่ายเนี่ยนะเอาไปใช้ เอาไปใช้ใน การอา ถ่าย ใช่ ผมเหมือนหุ่น เค่ะโอ้อ๋อ ใช่ คน หน้าเหมือนคิมเบอร์รี่คุณ แม่มองอะไรไกลล่ะ มองตรงมา ก็เจอแล้วนะคิมเบอร์ รี่แล้วใครจะเหมือนจะไปหาที่ไหนวะ มีไหม อะ แต่เราว่ามี เชื่อไหม หนู ว่ามีจริง ๆ เวลาใช้ เล่น พร้อมกันจริงเหรอเป็นเด็กลูกอ๋อเพราะมันต้องมีฉาก เป็นแฝดเจอกัน หมือนไหล่เหมือนอย่างเงี้ยนะคะหน้า คล้าย อายุเขาก็ประมาณนี้น้ำหนัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้ ยสู้ค่ะ
เนี่ยนะที่เขาบอกมาความสามารถทางการแสดง หนึ่งถึงสิบ

ส่งรูปส่งอะไรไปให้หมดนะเขากำลังเขากำลัง
พี่เหมียวมีเส้นไหมคะ แองจี้จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเหมือนก่อน
ไหลได้ไงไหลได้ช่วงไหลได้การแสดงเต็มสิบ

กลับเข้ามาทำงานกรุงเทพก็ต้องใช้สตินะฮะ
รถติดแน่นอนก็ขับรถด้วยความอย่าประมาท
แล้วก็เหนื่อยนักก็พักซะหน่อย
งานยังไม่ได้เริ่มมีเวลาเดินทางอีกสักวันสองวันเนาะ
บางทีก็เอาชีวิตตัวเองให้รอดกลับมา

ไปกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ได้ปกติ